สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เกิดเรื่องราวสุดสยองขึ้น เมื่อตำรวจสภ.สมเด็จพบคราบเลือดที่หน้าโกดังร้างแห่งหนึ่ง ในอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์
แต่เมื่อตามรอยเลือดที่หยดเป็นทางยาวเข้าไปในโกดังจนถึงกองไม้เจ้าหน้าที่ได้หลือออกพบร่างไร้วิญญาณของนางศรีรัตนาชกมุกอายุห้าสิบหกปีเจ้าของร้านชำที่มีฐานะร่ำรวยถูกซ่อนเอาไว้
สภาพศพมีบาดแผลที่ใบหน้าและผ้าสีน้ำเงินปิดปากเอาไว้
นอกจากนี้ยังพบรถจักรยานยนต์ของผู้ตายจอดทิ้งไว้ในโกดังพร้อมหลักฐานสำคัญคือท่อนไม้เปื้อนเลือด
คดีนี้เริ่มต้นมาจากนางศรีรัตนาผู้ตายและเป็นอดีตภรรยาของตำรวจนายหนึ่งที่เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุเมื่อปี สองพัน
ได้หายตัวออกจากบ้านไปในช่วงเช้าวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม
โดยก่อนหายตัวไปได้บอกกับคนในบ้านว่าจะไปเก็บเงินจากลูกหนี้จากนั้นก็ไม่กลับมาอีกเลย
ต่อมาลูกเข้าแจ้งความกับตำรวจ
จนนำไปสู่การค้นหาก่อนจะไปพบศพในช่วงหัวค่ำในวันเดียวกัน

ตำรวจพุ่งเป้าไปที่การฆ่าล้างหนี้และชิงทรัพย์
ก่อนจะให้ตำรวจฝีมือระดับพระการ
ปรูพรมค้นหาตัวฆาตกรโหด
ผ่านไปหนึ่งวันตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวฆาตกรได้
คือนางสาวรัชนีภูบุญเพชรหรือน้อยอายุ ยี่สิบแปด ปี
พร้อมหลักฐานคือเสื้อและกางเกงที่เปื้อนคราบเลือด
นางสาวน้อยยอมจำนวนด้วยหลักฐาน
รับสารภาพว่าตัวเองมีอาชีพเป็นแม่บ้าน
รู้จักกับผู้ตายได้ประมาณหนึ่งปี

แต่ยืนยันว่าเสียดอกตามปกติ

ประกอบกับเพิ่งคลอดลูกออกมาได้เพียงเจ็ดเดือน
จึงตัดสินใจไปยืมเงินผู้ตายจำนวน สองหมื่น บาท

ผู้ตายก็พยายามทวงหนี้อยู่ตลอดเวลา

ผู้ตายโทรศัพท์มาหาและยื่นคำขาดว่า
หากไม่ใช้หนี้จะแจ้งความ
ด้วยความกลัวจึงนัดผู้ตายมาที่โกดังร้าง
และถูกผู้ตายต่อว่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย
จนเกิดการโต้เถียงและต่างฝ่ายต่างใช้กำลัง
แต่เนื่องจากผู้ตายอายุมากจึงสู้แรงไม่ไหว
ทำให้ล้มแล้วหัวไปกระแทกกับท่อนไม้
จังหวะนี้ตัวเองพยายามวิ่งหนี
แต่ผู้ตายก็ตามมาจับแขนไว้
แล้วกอดรัดฟัดเหวี่ยงจนล้มลงไปที่พื้นอีกครั้ง
ตัวเองจึงคว้าไม้หน้าสามกระหน่ำตีไปที่หัวและใบหน้า
ก่อนใช้ถุงพลาสติกคลุมหัวจนขาดอากาศหายใจ

จากนั้นนำศพไปซ่อนอำพางไว้ในโกดัง
แล้วนำสังกษีและเศษไม้ทับไว้
หวังปกปิดความผิดตัวเอง
หลังผู้ต้องหาสารภาพจนหมดสิ้น
ตำรวจคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
โดยใช้กำลังกว่าห้าสิบนายคอยคุ้มกัน

สุดท้ายนางสาวน้อยฆาตกรแม่ลูกอ่อนรายนี้
ต้องก้มหน้าก้าวเท้าเข้าสู่เรือนจำจังหวัดกาฬสินธุ์
เพื่อรับผลกรรมที่ก่อไว้